ต่อเนื่องกันเกี่ยวกับเรื่องไฟกันหน่อยค่ะ
แต่ว่าไฟนี้เนี่ยไม่ใช่ไฟป่านะคุณผู้ชม

ดูสิคะเกิดขึ้นกลางชุมชนเลย
ชาวบ้านเขานอนกันอยู่เขาก็แตกตื่นตกใจว่าไฟมันลุกไหม้ขนาดนี้ค่ะ

คนขับรถเจ้าของรถก็รอดตายอย่างหุดหวิดนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่ฉะเชิงเซา
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองฉะเชิงเซา

ก็ต้องเร่งฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังไหม้รถหรู

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยพระยาศรีสุนทร
ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ดูสิคะคราบรอยยังอยู่เลยดำ

แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
มันอยู่กลางซอยคิดดูแล้วกัน
กลางซอยบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่เนี่ยเพียบเลย
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องเร่งฉีดน้ำดับไฟ

สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ยังเป็นปกติแต่ว่าห้องเครื่องด้านหน้านี่แหละ

ขับรถมาทำธุระในซอยนี้

ดังมาจากล้อรถด้านหน้าฝั่งซ้าย

ทีนี้ค่ะเปลวไฟมันลุกขึ้นมาที่ด้านหน้า

ตัวของคุณเกริกไกรที่ขับรถอยู่เนี่ยนะ

ชาวบ้านที่เขานอนหลับกันอยู่แถวนั้นเนี่ย
พอได้กลิ่นเหม็นควันไฟก็แตกตื่นลุกมาดู

แล้วแต่ละบ้านนะคุณพยายามช่วยกัน
เอาถังน้ำมาบ้างลากสายยางมาบ้าง

ไม่ให้ไฟมันลามไปยังบ้านคน

สาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้

ตัวคุณเกริกไกรขับรถไปต่างจังหวัด
แล้วอาจจะทำให้ผ้าเบรกหมด

โชคดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
แต่หลังจากนี้ต้องเอารถไปให้อู่ซ่อมนะคะ

ว่าเอ๊ะสาเหตุที่ไฟมันลุกไหม้ตรงห้องเครื่องเนี่ย

หรือเปล่านี่ตอนเปิดฝากระโปรงนะ
แล้วก็ต้องฉีดน้ำเพื่อดับไฟนะคะ